เรื่องของสถานการณ์ฝนตกหนักน้ำท่วมทางภาคใต้

เมื่อคืนที่ผ่านมามีเหตุการณ์ทั้งระทึกแล้วก็น่าเศร้าสลดเกิดขึ้นนะครับ
เมื่อน้ำป่าได้ซัดเอารถบัสลอยไปติดกับต้นปาม
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคนด้วยกัน

สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าสู่วิกฤต
หลังฝนตกหนักตลอดสองวันที่ผ่านมา
ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาหลวง

และผิวการจราจรในหลายเส้นทางเป็นรอบที่สอง

เกิดเหตุน้ำจากเทือกเขาได้ไหลเชี่ยวกราก
พัดรถบัตรตกถนนบริเวณหน้าสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง
ภาคใต้ตำบลทุ่งใสอำเภอศรีชน
ทำให้มีผู้ติดอยู่ภายในรถบัตรกว่า ห้าสิบสอง คน
ทหารเข้าช่วยเหลือด้วยความยากลำบาก

คือนางมณีคำแก้วอายุหกสิบสามปี
และนางจันคำแก้วอายุหกสิบแปดปี
โดยเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันค้นหาร่างจนพบทั้งคู่

ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตร
ส่วนรถบัตรเองยังไม่สามารถกู้ขึ้นมาได้

โดยเจ้าหน้าที่ได้นำผู้ประสบภัยทั้งหมด

ขณะเดียวกันแพทย์เองก็ได้เข้าไปทำการรักษาอาการบาดเจ็บต่อไป
ขณะที่อำเภอท่าสาราเกิดน้ำป่าไหลบ่าเข้าท่วมห้องจ่ายยา
และห้องรับผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลท่าสารา
ถูกน้ำท่วมสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร

ต้องช่วยกันขนย้ายเครื่องมือแพทย์ยารักษาโรค
และย้ายผู้ป่วยนอกขึ้นไปอยู่ชั้นสองของอาคาร
ส่วนญาติและผู้ป่วยที่เดินทางมาตามนัดของแพทย์
ต้องนั่งเรือของสำนักงานปพท่าสารา
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มาช่วยอำนวยความสะดวก
ในการเดินทางเข้าออกโรงพยาบาล
เนื่องจากระดับน้ำยังท่วมสูงเกือบหนึ่งเมตร

ฝั่งออกเมืองหน้าโรงพยาบาลท่าสาราแล้ว
โดยเปิดเส้นทางบนถนนฝั่งเข้าเมือง

เพื่อระบายรถเป็นการชั่วคราว
อกจากนี้บริเวณถนนสายบ้านตานชวาง

มีน้ำป่าหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
และถนนเป็นระยะทางกว่า สองร้อย เมตร

ที่ทางหลวงได้นำป้ายปากแจ้งเตือน
ให้ประชาชนสัญจรด้วยความระมัดระวัง

อย่างถนนนครศรีธรรมราชสุราธานี

เชิงและถนนสายอื่นอีกหลายสายที่มีการปิดการจราจรให้เหลือเพียงช่องทางเดียว
ทั้งนี้ปริมาณน้ำที่หลากจากเทือกเขา

โดยเฉพาะพื้นที่เขตตัวเมืองนครศรีธรรมราช
ที่น้ำได้ท่วมถนนพัฒนาการคูขวาง
และซอยต่างซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจแล้ว
โดยปริมาณน้ำสูงกว่าน้ำท่วมเมื่อครั้งที่ผ่านมา
และมีแนวโน้มจะยังสูงขึ้นอีก
ขณะที่จังหวัดชุมพรบริเวณหลักกิโลเมตรที่หนึ่ง
ถนนสายเอเซีย สี่สิบเอ็ด ตำบลบ้านนา อำเภอเมืองชุมพร
ถนนขาล่องใต้และขาขึ้นกรุงเทพก็พบว่า
มีน้ำไหลเข้าท่วมผิวการจราจรสูง สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร

จากสี่แยกปฐมพรถึงปั๊มน้ำมันเชล
รถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปได้
ด้านเจ้าหน้าที่แขวงการทางชุมพร

ที่มีความจำเป็นที่จะเดินทางไปที่ภาคใต้

เพื่อหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีน้ำท่วม

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน